พื้นดินแตกระแหงแห้งกรังขนาดนี้
ตายแล้วปลามันจะตายหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ

ล่ะ สวัสดีนะคะ
ติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันสภาพอากาศเป็นอย่างไร

ตอนกลางของประเทศจะมีสภาพอากาศที่แห้งแรงบางพื้นที่ประสบปัญหากับภัยแรงก็ตาม
แต่ระยะนี้ก็มีฝนตกลงมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เป็นการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่เจ็ดนะคะเป็นฉบับสุดท้ายของสภาพอากาศที่แปรปรวนในระยะนี้ค่ะ
สิ่งที่ทำให้เกิดอากาศแปรปรวนนะคะก็มาจากเรื่องของลมนั่นเอง
มีลมนะคะซึ่งเป็นคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดมานะคะปกคลุมบริเวณภาคเหนือ
รวมไปถึงมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะก็แผ่ลงมาปกคลุมทั้งภาคอีสานรวมถึงตะภาคทะเลจีนใต้
ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็นมีอากาศหนาวรวมถึงมันพัดเอาความชื้นมาปกคลุมบริเวณดังกล่าว
พื้นที่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะมีทั้งร้อนอยู่แล้วมีทั้งแล้งมีทั้งแห้งอยู่แล้วเจอกับลมก็เลยเกิดเป็นฝนตกลงมา
ไม่ใช่แค่ภาคเหนือภาคอีสานเท่านั้นนะคะ
มาดูภาคใต้ค่ะก็ได้รับอิทธิพลจากมวลเย็นที่แผ่ลงมาด้วยเช่นเดียวกันก็เลยเกิดเป็นลมตะวันออกนะคะ
ปกคลุมทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันจะหนักหน่อยก็คืออ่าวไทยตอนล่างนับตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป
สีม่วงนี้คือคลื่นสูงประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะคะ
ชาวเรือควรจะงดเดินเรือไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ไปก่อนเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ขณะที่ตอนกลางของประเทศยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศเย็นอากาศหนาวฝนแล้วก็อากาศแล้งด้วยแห้งแล้งด้วยเช่นเดียวกัน
ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยรวมแล้วนะคะ
ช่วงนี้อากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็ยังคงมีลมอยู่ด้วยแต่ว่ายอดดอยยอดภูอุณหภูมิจะลดต่ำลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสนะคะ
ทำให้บางพื้นที่มีน้ำค้างแข็งค่ะขณะที่ภาคกลางอากาศเย็นมีหมอกตอนเช้าภาคตะวันออกนั้นมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็มีลมแรงด้วยนะคะ
คลื่นในทะเลสูง หนึ่งถึงสอง เมตรลงมาที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันระยะนี้ฝนชุกหน่อยนะคะมีเมฆเป็นส่วนมากแล้วก็ฝนตกประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่แน่นย้ำที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะ
ส่วนฝั่งอันดามันนั้นก็เบาบางกว่าฝั่งอ่าวไทยแต่ยังคงต้องเฝ้าระวัง
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลระยะนี้ลมนั้นมีกำลังอ่อนนะคะทำให้ยังมีฝุ่นละอองปกคลุมอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะดีขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้ว
อย่างไรก็ตามนะคะติดตามสภาพอากาศแบบนี้ได้ทุกวันในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะจะได้ดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็รับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ